คดียิงทนายที่เขาเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่จังหวัดตรังนะคะ
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาล่าสุดตำรวจเนี่ย
รวบตัวสามผู้ต้องหาสำคัญได้นะคะเป็นสามผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับด้วย
มีนายกเทศมนตรีแล้วก็มีผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงนะคะ
เล่าย้อนให้ฟังก่อนเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ตายคือนายสมศักดิ์อ่อนชื่นจิตหรือว่าทนายว่าววัยห้าสิบสี่ปี
คนนี้เนี่ยเขาเป็นแก่นำในเรื่องการเรียกร้องสิทธิ์ที่ดินสวนปั๊มน้ำมัน หกร้อยสามสิบแปด ไร่
ให้ชาวบ้านได้มีที่ทำกินนะคะถูกคนร้ายปลอมตัวเป็นชาวสวน
แล้วก็ วิ่งไล่ยิงถล่มจนเขามาเสียชีวิตอยู่กลางสวนยางพาราแบบนี้
ตำรวจใช้เวลารวบรวมข้อมูลพยากฐานมาตั้งแต่สี่พฤษภาคมจนวันนี้ค่ะ
พฤษภาสิบแปดพฤษภาคมนะสิบกว่าวัน เมื่อเช้าตำรวจกองปราบรามชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมาน
ก็ร่วมกับตำรวจภูทรภาคเก้าแล้วก็ตำรวจในท้องที่นับร้อยนายพร้อมอาวุธครบมือ
กระจายกำลังกันออกไปรวบสามผู้ต้องหาตามหมายจับเลย
โดยเป็นการแบ่งกำลังนำหมายค้นเข้าตรวจสอบ
บ้านหลังนี้อยู่ห่างจากถนนใหญ่เข้ามาในสวนปาล์มน้ำมันประมาณสองกิโลเมตร

ชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมานก็กระจายกำลังเข้าปิดล้อม
แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนนี้ค่ะที่สวมหน้ากากอนามัยใส่เสื้อลายสก๊อตเนี่ยนะคะ
เฉลิมวุฒินกรู้รักคนที่เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
พ้นโทษจากคุกมาได้สองปีในคดียิงผู้อื่นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ตำรวจจับตัวมาพร้อมยึดปืนลูกโม่จุดสามห้าเจ็ดมาหนึ่งกระบอกและเครื่องกระสุนปืนด้วย
เบื้องต้นเขาก็ต้องมีการอ่านหมายจับแสดงหมายจับตามปกติของขั้นตอนนะคะ
ซึ่งนายเฉลิมวุฒิก็ให้ความร่วมมือแต่อย่างดีไม่ได้ขัดขืน
ก็มีการนำตัวไปสอบสวนขยายผลต่อที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดตรังนะคะ
แล้วก็นายสรรยูเกื้อบุญส่งนะคะสองคนนี้ก็เป็นอีกสองคนที่ถูกจับมาวันนี้เหมือนกัน
โดยปฏิบัติการครั้งนี้ตำรวจเนี่ยจัดกำลังลงพื้นที่ในอำเภอวังวิเศษทั้งหมด สิบ จุด
เชิญตัวผู้ต้องสงสัยและพยานที่น่าจะมีส่วนเชื่อมโยงกับคดีมาได้เนี่ยประมาณสักสิบรายนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังสามารถยึดอาวุธปืนเอามาตรวจสอบได้อีกหลายรายการด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างเค้นสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดเพื่อจะคลี่คลายคดีนี้ค่ะ